ไปดูเหตุการณ์สยองที่โปรตูเกตกันหน่อยนะครับ

คนหนึ่งถูกฆ่าหันแล้วก็เอาศีรษะไปทิ้งไว้ที่ชายหาด

ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วคาดว่าน่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับ
สื่อโปรตูเกตรายงานว่าหมอนวดสาวชาวไทยในโปรตูเกต
ฆาตกรรมด้วยการฆ่าตัดหัวครับหลังตำรวจไปพบศีรษะมนุษย์ที่ถูกตัด
แล้วก็เอาไว้ในถุงพลาสติกไปทิ้งไว้ใกล้กับถังขยะริมชายหาดนะครับ
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม โดยตำรวจโปรตุเกสสามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้แล้ว
ก็คือนางนัชยาสรรพัฒน์เป็นชาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินครับ
และตอนนี้ก็สามารถจับผู้ต้องสงสัยได้ก็คือเพื่อนหมอนวดชาวไทยที่ไปทำงานด้วยกัน
สอบสวนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคนที่เป็นผู้ต้องหาคือนางสงามสวายประโคน
ซึ่งคาดว่าเป็นฆาตกรครับเพื่อที่จะหวังเอาเงินจำนวนหนึ่งหมื่นยูโรหรือกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท
ที่ผู้ตายเนี่ยจ่ายให้เธอเพื่อไปลงทุนทำร้านนวดด้วยกันทั้งสองคนทำงานด้วยกัน
แต่ว่าเกิดมีปากเสียงกันจนเกิดการก่อเหตุฆาตกรรมในร้าน
จนถึงตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเองยังไม่ยอมบอกว่า
ชิ้นส่วนร่างกายอื่นนั้นเอาไปทิ้งอยู่ที่ไหน
ขณะที่เพจเฟซบุ๊คชมรมหมอนวดดีมีจัญญบันไม่ทำแอบแฝง
เขามีการลงข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ว่า
ทั้งสองคนทำงานด้วยกันที่เดียวกัน
น่าจะมีความขัดแย้งกันเรื่องเงินจนก่อเหตุขึ้นมา

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ต้องหานั้นติดคุกฟรี
หากมีคนที่อยู่เบื้องหลังมากกว่านี้
เพราะเชื่อว่านางสงามคนเดียวไม่สามารถจะฆ่าหันศพเพื่อนได้เพียงลำพัง
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงสามีของนางสงาม
ไม่ค่อยจะลงรอยกันกับผู้ตาย
ซึ่งหายตัวไปด้วยหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ขณะที่มีผู้ที่ติดตามข่าวและรู้จักทั้งสองคน
ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
และขอให้จับกลุ่มคนร้ายให้ได้เพราะว่าค่อนข้างจะเลือดเย็นมากทีเดียวนะครับ